พิธีกรรมล้อมหินหาเหล็กไหลเคยเห็นกันไหมคะ ไปดูกันเลย ไม่เคย
คุณชิสา จุดไฟเผาตรงนี้แล้วไหลโจกไหลโจกเลย ค่ะ นี่ไงคะ
ที่เขาบอกว่าหลอมหินหาเหล็กไหลก็ต้องหลอมก็ต้องเผากันอย่างนี้แหละค่ะ
โอ้โหมันเหมือนหลอมละลายจริงนะ ดูกันไปเลยค่ะพาคุณผู้ชมและทุกคนนะ
เข้าไปที่ถ้ำแห่งนี้ค่ะซึ่งที่ไหนเนี่ยขออุบเอาไว้
ทางเจ้าของคลิปเขาไม่ประสงค์ที่จะเอ่ยสถานที่นะคะ ซึ่งพิธีที่เราเห็นอยู่เนี้ย อืม
เขาว่ากันว่ามันเป็นพิธีหลอมหินหาเหล็กไหลค่ะ
ผู้ที่ประกอบพิธีก็เป็นพระอาจารย์ชื่อดัง
พร้อมกับเหล่าลูกศิษย์ลูกหาที่มีความศรัทธา
ก็มารวมตัวกันภายในถ้ำแห่งนี้นะคะ
แล้วจะบอกว่าพิธีกรรมนี้ไม่ได้ทำกันง่าย
อันดับแรกเลยเนี่ยจะต้องรู้ก่อนว่า
จุดไหนมีแร่เหล็กฝังตัวอยู่ในหิน
คือต้องรู้ซะก่อนถึงจะไปทำพิธีได้ถูกนะคะ
พอทำพิธีนี้แล้วค่ะก็จะต้องมีการตั้ง
เรียกว่าตั้งเครื่องสักการะบูชาต่างนะคะ
พอตั้งเครื่องสักการะบูชาต่างก็จะมีการสวด
มีการเรียกเหล็กไหลมีการเรียกเหล็กไหลมา
แล้วจากนั้นก็จะนำเทียนศักดิ์สิทธิ์ไปหลอมไปเผา
เพื่อให้แร่เหล็กนี้มันไหลหยดลงมา โอ้ติ๊งติ๊งนี่เลยนะ
อย่างที่คุณเห็นนี่มันคือเหล็กไหลหยดลงมาเลยนะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าใครเนี่ยนะจะนำไฟไปหลอมเอาแร่เหล็กออกมาได้นะจ๊ะ
เพราะจะต้องเป็นคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้าเท่านั้น

เพราะฉะนั้นคุณชนะดิฉันน้องใบตอง
ที่ไม่รู้วิชาอาคมจะไปทำนี้ไฟไหม้นะคะ

อาจจะเป็นปัญหาอย่างอื่นไม่ใช่เรื่องของเหล็กไหลก็ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมก็ย้ำเตือนกันตรงนี้ว่า
พิธีกรรมบางอย่างก็ทำได้เฉพาะบางคนแล้วก็เป็นเรื่องเฉพาะพื้นที่ด้วย

อย่างคลิปนี้ก็ได้มาจากคุณนุ้ยหกสี่สี่เจ็ดนุ้ย
ที่ไปถ่ายคลิปแล้วมาแชร์ให้เราดู
เหมือนเราได้เข้าถ้ำไปจริงเลยนะ